ส่วนอันที่สองค่ะเป็นส้มสายน้ำผึ้ง

เป็นส้มเขียวหวานส้มทั้งสามชนิดนี้

เราเอาอันที่ถูกที่สุดนะคะคุณแบงค์ ครับผม

คุณยืนยันเลยไหมคะว่าส้มเขียวหวานเป็นส้มที่ราคาถูกที่สุด

งั้นเป๊กจะเฉลยข้อที่สองค่ะ
ส้มสายน้ำผึ้งหนึ่งกิโลกรัมนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮ้ย

และส้มแมนดาริน ราคาอยู่ที่

บาทจุดห้าสิบสตางค์

ไอเขาบอกว่าแม่แบงค์สายน้ำผึ้งแพง

และส้มเขียวหวานหนึ่งกิโลกรัมนี้ราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ มา ราคาอยู่ที่ แปดสิบสาม โอ้ย เอา ซิเอาซิ เอาซิ เฮ้ย เอาเซ เอาเซ

เก่งมากอุ้ยขอคาราเต้เลยฮะ

ตอนนี้คุณไอซ์คุณแบงค์สะสมไปแล้วค่ะ

ท โห ฉลุยมาก

เป็นมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้น

พระ

ไม่ได้ถาม อยากโกหกไหม ไอ้น้อง กับพี่พี่ไหม กับพี่พี่ไหม
เดี๋ยวจะหาว่าคุย
สิบต่อหนึ่งเป็นไงบอกมันดิ

สิบต่อหนึ่งเลยล่าสุดนี้
มอไซค์ ประสานงากับรถบัส

เฮ้ย แสดงว่าพี่มีของดีเหรอ

เออ แต่ผมไปสักมาพี่
น้องนั่งเลยถ้าไปสั่งมานี่นั่งเลย
อยากฟัง ขอคุย นั่งนั่งไม่เข้าท่าเลยนั่งให้ดีครับ

แขนขวานี่อยู่ยงคงกระพัน

วัน ไอ้น้อง

สี่ปี สี่ปี

อยู่ชายแดนใต้ไปรบ เก็บลองกองครับเก็บลองกองครับ
มึงนี่มาแต่ละอย่างแต่อย่างไม่น่าเลื่อมใสเลยนะ แต่เพราะรอยสักไงทำให้ผม

มือของศัตรู เอาอีกแล้ว เฮ้ยไอ้น้องไอ้น้อง เอา
นี่ดีกว่าเอาที่เองไม่นับดีกว่าพี่ชอบ อันเนี้ยอันเนี้ย เนี่ยมาริโอเนี่ยสักไปไง เวลาขึ้นไปไง ครับ เวลาขึ้นนะพี่ กระโดดเจ็บผม มึงกลับไปซะไป เอาจริงๆดิ
แต่รอยสักเนี่ยทำให้ผมรอดจากเงื้อมมือของศัตรูพี่

ผมสักไม่เสร็จไงเลยไม่ได้ไปลบไง

เอา อะไรเนี่ยฮะ

พวกพี่สามคนเนี่ย สักทุกคน ฮะ
หน้ารอยสักเขาไหม

เปล่าบีบสิวแล้วเป็นแผล
นี่เดี๋ยวหาว่าคุยดู นี่ นี่นี่ นี่นี่เดี๋ยวหาว่าคุย นี่ นี่อ่าอ่า อ่า อะไรอะ อะไรอะ

แต่พี่เขยผมสักสามตัว

เออ และเป็นทหารพราน เป็นไง
ออกไปรบปะทะกับข้าศึก
เออพี่เขยผมต้องคานศอกเข้าไป
สักพัก คานศอกเข้าไปคงยาก
ขณะที่คานศอกอยู่นั้นให้ตายเถอะ

แผ่แม่เบี้ย
เออ พี่เขยผมใช้ตาที่สัก พระช่วย
จ้องไป แค่นั้น โอ้โห
งูเห่าเพ่นหนี ฉกเข้าเบ้าตาที่สักอะ
ตาย ตายไปแล้ว มาคุย
ไม่น่าคุยเลยอยากจะตบปากเหลือเกิน
แล้วก็หลงฟัง นี่ลูกกูนี่
สักกลางหลังเลย ไอเอ ไอเอ
พอไปถึงแทงเลย โอ้ย

สั้น แล้วสั้นจริงๆ สั้นน่าใจหาย สั้นมาก ครับผม
นะ เอาจริงๆเลย มึงมีเหรอ

เชื่อไหมสักเก้ายอด หนุมานเชิญธง

พอสักไปวันนั้นสงกรานต์ครับ
ไปต่อข้าวสาร มีเรื่องกับนักเลงครับผม อุ้ย

ปั๊บปั๊บไม้ตีอะ

ครับ ไม่เป็นไรเลย เรื่องจริง บอลบอลบอลบอล ครับผม
บอลอะไรมึงเล่นไม่เป็นอะ เขาก็บอกเรื่องจริงไม่ตลกกูพูดเรื่อง จริงเนี่ย น้องผมเก่งอะ อ๋อนี่เรื่องจริง เออ เก่งก็เก็บไว้ในใจไม่ต้องมาคุย สิบต่อหนึ่งเอาน้องผมไม่ลง
เฮ้ย พอจะลงจะลงก็หิ้ โอ้แสดงว่าน้องเองอึด
ขึ้นมาตบ พอจะลงจะลงก็หิ้วขึ้นมาเตะ
ไม่ลง เออ แต่ผมสักจริงพี่ เอาจริงอะ ไหนขอดูหน่อย เออ

ดูเลยไหม เฮ้ย

นี่พันรอบตัวนี่รอยสักเหรอ?

เป็นแผลโดนน้ำร้อนลวก โอ้โธ่
เฮ้ยไอ้น้องพี่อยากรู้ไอ้สักอันเนี้ยมีพุทธคุณเลยไหม

เอา แล้วอันนี้ทีเด็ดเลยฮา แน่ๆอัน นี้หาไหมหาไหม เฮ้ย เครื่องบิน ตก อืมอย่าคาดหวัง เครื่องบินตก เอาแล้วเตรียมตัวคุณผู้ชมผมบอกเลยเย็นๆแบบนี้คุณสำลักข้าวตาย โอ้โห

ไม่ตายคุณผู้ชมได้ฮากันแน่
แต่เป็นเพราะอะไรรอช่วงหน้า
ครับ ใครที่ดูราย
การวันนี้ไม่ทันหรือเซลฟี่ร่วมกับรายการแกงป่วนด้วนราคาบนหน้าจอไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง ไม่ทันก็สามารถดู

ลังแบบเต็มๆและเซลฟี่กับหน้าจอราย

รัฐ หรือไปฮากับมุกของแก๊งป่วนได้ที่ YouTube Channel ที วี Thunder
เชียลหรือ Facebook แกงป่วนด้วนราคาแค่นี้คุณก็จะมีภาพ
ลฟี่เอาไว้ร่วมสนุกท้ายรายการได้แล้วล่ะครับ